คุณผู้ชมคะช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ริมถนนเรียบทางรถไฟย่านตลิ่งชันที่กรุงเทพนะคะ
คุณป้าเป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้เข็นรถขายน้ำเต้าหู้เนี่ยค่ะ
ถูกรถกระบะชนจนเสียชีวิตมีคนกวาดถนนเขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าคุณป้าเนี่ยเขาก็เข็นรถขายน้ำเต้าหู้มานะ
แล้วก็กำลังจะขึ้นสะพานแต่ปรากฏว่าเขาก็เข็นเลนซ้ายสุดนี่แหละ
แต่มีรถจอดอยู่ทางเลนซ้ายสุด
คุณป้าก็เลยเข็นเบี่ยงมาทางขวานิดนึง ครับ
รถกระบะขับมาเร็วมากแล้วก็พุ่งชนเลยอย่างเงี้โอ้โหเนี่ยค่ะ
ตำรวจสนตลิ่งชันพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
และอาสาสมัครกู้ภัยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นถนนสองเลนบริเวณสะพานข้ามคลองเรียบทางรถไฟตลิ่งชัน
พบศพนางพิษสมัยจารุมาตรอายุหกสิบสามปี
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงสี่ส่วนใส่ผ้ากันเปื้อนนอนหงาย
มีบาดแผลที่ศีรษะแขนขานี่หักผิดรูปนะคะ
ใกล้ใกล้กันก็มีรถเข็นสามล้อขายน้ำเต้าหู้ล้มตะแคงพังเสียหายอยู่
ใกล้ใกล้กันมีรถกระบะบรรทุกผลไม้ค่ะฝากระโปรงเนี่ยมีรอยยุบอยู่นะคะ
รถกระบะคันนี้เป็นคนชนคุณป้าขายน้ำเต้าหู้จนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
สภาพรถเป็นแบบนี้เลย คนขับเขาก็ยืนรออยู่ตรงนั้นนะ ยุบเลยอะข้างหน้า
ชื่อว่านายเกษมสุขสงวนอายุหกสิบแล้ว ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็สอบปากคำคนขับรถกระบะและตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีคนกวาดถนน
เป็นพนักงานทำความสะอาดของกรทมเขาเห็นเหตุการณ์
เนี่ยค่ะนายนัทธบงคำสุดอายุสี่สิบหกปีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเขากวาดถนนอยู่
เห็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ก็เข็นรถขายน้ำเต้าหู้ตามปกตินี่แหละ
ก็มาริมทางฝั่งซ้ายสุดนะแต่พอมาถึงตรงเนี้ยมันมีรถจอดข้างทางอยู่
คุณป้าเขาก็เลยเข็นรถเบี่ยงออกมาระหว่างนั้นรถกระบะบรรทุกผลไม้ขับมาเร็ว
พุ่งชนเต็มเต็มเลยค่ะคุณป้ากับรถขายน้ำเต้าหู้เนี่ยนะกระเด็นไปเป็นสิบเมตร
คือ รอดูวินาทีชนเฉย ทำอะไรไม่ได้บอกก็ไม่ทันแล้ว

คนตรงนู้นนะ นี่คนคนตายอยู่นี่ลาก
อืมคุณพี่เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด

เห็นแล้วแต่แบบทำอะไรไม่ได้จริงรอดูจังหวะชนเลยอะ
คือมันเสี้ยววินาทีมาก

คุณระวีการแก้ววิจิตไปที่สะพานข้ามคลองเรียบทางรถไฟตลิ่งชัน
ก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็คือประมาณตีห้านะคะยังมืดอยู่
สะพานตรงนี้ก็มืดไฟฟ้าส่องสว่างก็น้อย
อาจจะทำให้คนขับรถกระบะมองไม่เห็นคุณป้า
ขายน้ำเต้าหู้ที่เข็นตรงนี้แล้วก็เข็นอยู่ตรงนี้เป็นประจำด้วยนะ
บริเวณสะพานจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร
ก็จะไปเจอกับสี่แยกวัดช่างเหล็ก

เขาก็เล่าให้ฟังว่าคุณป้าคนนี้เขาก็ขายน้ำเต้าหู้ทุกวันแหละ
ก็เข็นรถเข็นข้ามสี่แยกเข้าวัดช่างเหล็ก
จอดขายอยู่ที่ใกล้กับสี่แยกทุกวันทำแบบนี้
ส่วนใหญ่ตีห้าป้าก็จะมาจอดแล้วจัดเตรียมขายแล้ว
แต่เมื่อเช้าตีห้ากว่าก็ยังไม่มา
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็สงสัยเหมือนกันมารู้อีกทีอ้าวรถกระบะชนป้าเสียชีวิตแล้ว
ทุกคนตกใจนะคะไม่คิดว่าคุณป้าที่ขยันขันแข็งทำมาหากินแบบนี้
จะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้พ่อค้าขายพวงมาลัยร้านใกล้ใกล้กันก็บอกว่า
ก่อนวันเกิดเหตุวันหนึ่งอะค่ะมีลูกค้าประจำคุณป้าคนหนึ่งอะนะแซวป้า
ป้าก็ตอบกลับมาว่าจะกินก็กินเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้กินแล้วนะ
อืมอย่างเงี้ยเขาก็เอ๊ะพูดเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่าไงครับ
นะคะ จากเหตุการณ์นี้ตำรวจสนตลิ่งชันสอบปากคำคนขับรถกระบะอย่างละเอียด
แล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็จะเรียกทางญาติของคุณป้ามาคุยกับทางคนขับรถกระบะเพื่อชดใช้ค่าเสียหายกันด้วยนะคะ
แล้วก็ประสานทางญาติของคุณป้าให้ติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลสิริราชในวันพรุ่งนี้
ซึ่งทางญาติก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลในคืนวันพรุ่งนี้เป็นคืนแรกค่ะ